ข่าวใส่ไข่สด

ให้เยอะ

ก็ดึงหน้าใหม่ก็ปูนนี้แล้วดูสิเขาเด็กลงไปตั้งกี่ปี
ฉันเป็นผู้กำกับหน้าใหม่

คิดธรรมชาติ อ่าแล้วมีตรงไหนที่ ธรรมชาติ
ไหนรอยเย็บคะคุณมดดำหามาสิคะ

ไม่มี คุณหนุ่มช่วยช่วยดูหลังหู

ไม่ดูสิ อันนี้มันเป็น ไม่ใช่รอยเย็บ ฉันเป็นเกลื่อน

ฉันไม่ใช่พี่ม้านะ อ้าวทำไมอีกอะ
พี่ม้าเขาคิ้วไปถึงไหนแล้วล่ะตอนนี้ เขาบอกเขาคิ้วธรรมชาติอย่างนั้นพี่ม้า

ธรรมชาติเพราะเมื่อก่อนคุณไม่เคยเห็นคิ้วเขา

มันก็ถึงจะเห็น แต่คุณเด็กลงไปเยอะนะ

แล้วคุณมีแฟนใหม่เนาะตอนนี้เนาะ

ฉันไม่ได้เอามั่วแบบเธอในมดดำคนนู้นมาคนนี้มาก็เกาะไปหมด ถ่าย มดดำมั่วใช่ไหม
เกาะไปทั่วผัวไปหมดทุกคน จริง ๆ ไม่ได้หรอก ไม่ได้ ไม่ได้หรอก ใช่ไงเห็นไหมกรุณารู้ว่าความจริงไม่ได้ฉันไม่มีผัว เอาเอาเอามาเรื่องนี้ก่อน เอาเรื่องเข้าเรื่องเข้าราวดีกว่า
นะครับเอาเรื่องแรกก่อนของผมเนี่ยนะฮะ
ออยของกองปราบแล้วก็กองปราบเนี่ย
ได้มีการบุกจับยาปลอมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท

เอาไปทำยาสี่คูณร้อยว่ะ

ร้อย ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อที่เมื่อก่อนคุณเคยกินอะ เมื่อก่อน

อยเนี่ยนะครับร่วมกับตำรวจนะฮะบุกทลายแหล่งผลิตยาปลอมนะครับยึดของกลางล็อตใหญ่นะฮะหก
รายการนะครับมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาทคุณพระดำฮะ
คุณต้องมีมารยาทในการออกอากาศสดนะครับ ใช่
โดนด่านะเวลาไปเป็นพิธีกรเขาบอกให้รอให้แขกรับเชิญเนี่ยพูดก่อน ทีนี้แทรกจนแขกรับเชิญไม่ได้พูด อ่า
อย่าพูดกับว่าอีนี่นะที่หลังไม่มีอีนี่ไปกำกับเข้าใจไหม หยุดก่อนนะฮะใจเย็นนะฮะ
ขอเล่าข่าวก่อนนะฮะไม่ดูคุณพจน์นะครับคุณพจน์ แล้วพจน์อานนท์ด้วยไหม

มาฟังครับ ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและก็ยาอย.เนี่ยนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะทางเภสัชกรนะฮะสมชายปรีชาทวีกิจนะครับท่านเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้มีการแถลงข่าวนะครับจับยาปลอมครั้งใหญ่ยึดของกลางมูลค่ากว่าห้าล้านบาทนะครับโดยพบมีการลักลอบผลิตยา
ดังกล่าวนะครับในเขตพื้นที่ของจังหวัดปฐุมธานีในนามของบริษัทเบสซี่แอรอนจำกัดนะครับ
แล้วก็ขายยาผ่านโซเชียลมีเดียจึงร่วมกับตำรวจแล้วก็สำนักงานสาธารณสุข
จังหวัดปฐุมธานีเนี่ยเข้าไปตรวจสอบคุณผู้ชมครับนี่นะฮะตามภาพเลย
พอเข้าไปตรวจสอบนะครับสามารถยึดของกลางได้หกรายการนะครับ
เป็นยาแคปซูลสีเขียวเหลืองหรือว่าเป็นยาธรรมดอล
โดยการนำไปทำยาที่เรียกในหมู่วัยรุ่นนะครับว่ายาสี่คูณร้อย
จำนวนนะฮะ สองแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อย แคปซูล แล้วก็ยังมียาแคปซูลสีชมพูขาวนะฮะ ห้าพัน แคปซูล
มีผงยาสีขาวสามกิโลกรัมมีผงยาสีเหลืองอีกหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลกรัม
เชื่อว่าเป็นสารที่ใช้ในการผลิตซึ่งอย.ก็จะมีการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเป็นสารชนิดใดนะครับนอกจากนั้นนะครับยังไปพบฉลากยานะครับเป็นแพ็คมาดอลนะครับหกร้อยใบนะ
แล้วก็ยังมีอุปกรณ์แล้วก็เครื่องจักรในการผลิตจำนวนอีกหกอีกจำนวนหนึ่งนะฮะ
แล้วก็มีแคปซูลเปล่าสีเขียวเหลืองอีกหนึ่งล้านแคปซูลเยอะมากนะ
รวมทั้งหมดเนี่ยห้าล้านบาทนะครับทางเภสัชสมชายแกก็กล่าวต่อ
บอกว่าเบื้องต้นได้มีการแจ้งข้อหาผู้ครอบครองสถานที่นะครับว่า
กระทำการฝ่าฝืนพรบยาพศสองพันห้าร้อยสิบในสามข้อหา
นะครับนั่นก็คือผลิตยาปลอมมีโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงตลอดชีวิต
แล้วก็ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง ห้าหมื่น บาท
ข้อสองผลิตยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินห้าพันบาท

เป็นการผลิตยานอกสถานที่ที่กำหนดไว้ในใบอนุญาต

แต่ลักลอบผลิตยาที่ไม่ได้รับการอนุญาต

คือบริษัทขึ้นทะเบียนกับออย.

ใช่ เด็กๆเอาไปกินอันตรายนะยาปลอมเนี่ย
เพราะว่าอันนี้เขาไปพวกเด็กเอาไปกินไงสมัยเธอเด็กเธอก็กิน
พี่ม้าก็โดนมาหลายตัวเหมือนกันนี่ดีดเหมือนกันนี่พี่เนี่ย

แต่อีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้ไม่มีใครไม่พูดตั้งแต่ช่วงบ่ายตลอดบ่ายที่ผ่านมา
ทุกสถานีทุกที่พูดหมดทุกข่าวพูดหมด
สำหรับเมพิชชนาศสาขากรประกาศเลิกแฟนหนุ่มเจชนาทิพย์
ก็นักบอลเจชนาทิพย์ที่แบบว่า ก็เมื่องานวันบวชเราก็ยังเห็นความสวงสวีท
เจชนะทิพย์ศึกออกมาก็ยังเห็นสวีทกันอยู่ นางก็เลยบอกว่าเรื่องเนี่ยเกิดตั้งแต่วันที่สามมกราคมแล้วนะฮะ
กว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำใจไม่ได้ผู้ชายเขาดีกับเรามาก
ที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดตัวมีกระแสว่าเราไม่เหมาะสมแต่เราก็พิสูจน์มาตลอดว่าเรารักกันจริง

แต่เราลืมคิดไปว่าเมื่อรักกันวันหนึ่งก็ต้องแต่งงาน
ซึ่งฝ่ายชายก็อยากแต่งกับเรามากตั้งแต่คบกันแรกเลยนะ

แต่วันหนึ่งเมื่อรักกันเนี่ย
มันก็คบกันแรกมันก็เหมือนอยากจะแต่งงานแต่ก็มันอยู่กันก็มันยังแต่งงานกันไม่ได้อะ

ก็สงสารนางว่าแม่นางแม่แม่ผู้ชาย
ก็เรียกไปคุยว่ายังไงอะคู่นี้
คิดจริงจังถึงขั้นแต่งงานกันหรือยัง

แม่เขาบอกว่าเออขอให้แบบว่า
สนามฟุตบอลที่เขาจะทำเป็นธุรกิจเนี่ยเสร็จก่อนนะ
ซึ่งน่าจะเสร็จในปีนี้ปีหกหนึ่งเนี่ย
น่าจะเตรียมแต่งงานได้แล้วแนวโน้มมันก็ก็น่าจะมีข่าวดีทั้งคู่อะเนาะแต่เมย์เขาออกมายอมรับตรงว่าก็แค่รอผู้ชายมาขอเจเองก็ถามเมย์ว่าถ้าเราจะแต่งงานเนี่ยจะต้องทำยังไง
ก็บอกว่าต้องไปบอกพ่อแม่เขาก่อนว่าเราจะแต่งงานกัน
เพื่อพ่อแม่เขาจะได้มาคุยกับพ่อแม่ของทางฝ่ายผู้หญิง

อุ้ยใหญ่โตบ้านเม ย์ใหญ่โต มาก ใช่ บ้านเขาหลังใหญ่โต เนาะ อืม อืมอืม
ใช่อย่างหลังใหญ่มากอยู่ซอยแถวเนี้ยแถวสวนหลวงว่ะ

แต่คำตอบที่ได้คือไม่มีเลิกว่ะ

บอกว่าบอกบอกทางพ่อแม่ของฝ่ายหญิงว่า

ถ้าจะแต่งต้องรออีกสามปี
แล้วอีกเหตุผลหนึ่งนะของแม่เขาคือ
เมเจเกิดปีไก่เหมือนกัน

คือนางก็ช็อกคือพ่อแม่มาคุยกับพ่อแม่ปุ๊บ

เพราะว่าก็ศึกมาแล้วถูกต้องไหม

ถ้าจะแต่งได้จริงต้องรออีกสามปี

ไม่รู้ว่าไม่ได้เป็นหมอช้างนี่ว่าจะได้รู้

นางเอาไข่ตัวเองไปฝากนางก็ทำแล้ว
ทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนยอมรับ
แต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวเขาไม่ยอมรับเมย

เมย์ไม่อยากให้เขาทะเลาะกับแม่
เมย์เป็นคนรักพ่อรักแม่เหมือนกัน
ถ้าต้องให้เมย์ไปทะเลาะกับพ่อแม่เพราะเรื่องนี้

เราไม่ไม่ได้ว่าเรื่องนี้จะทำยังไงก็
นางก็บอกเหมือนไม่เลิกก็ยังคบกันต่อไป

คือทางเมย์เนี่ยมันต้องการจะแต่งงาน
คนที่ตามเมย์อยู่ก็จะเห็นว่า

ทุกวันนี้นาง soft นะเธอ นาง soft ลงเยอะ เปลี่ยนไป เยอะเลยนะเมย์อะ อ่า

แต่เมย์เห็นแต่คำพูด
เอาโดยสรุปที่ไม่อ่านให้ฟังหน่อยสิ

พวกนี้เขาแบบว่ารักใครรักจริงนะ

อะมา

มือไม้สั่นอยู่หรือเปล่า

รู้เรื่องยังที่ว่าเมย์เขาโพสต์ในไอจีบอก
พ่อยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั้นเราบอกให้ข่าวไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวผมขอไปดูไอจีเมย์ก่อนผมก็ไปอ่าน
ผมก็ยังไม่รู้ติดต่อเจไม่ได้ว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับผม
แล้วพอเห็นข้อความนี้รู้สึกตกใจ
ก็ก็ตกใจนะตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ยังไม่ได้รับรายงานจากลูกก็ติดต่อลูกไม่ได้
ตรงนี้ก็มาสนามก็คิดมาเดี๋ยวจะมาถามครอบครัวว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ประมาณนี้ นี่
คือพ่อเขาเองเนี่ยก็ยังกล่าวว่ายอมรับว่าก่อนหน้านี้มีการเข้ามาพูดคุยกันจริง
แต่ทางฝ่ายตนยังไม่อยากยังไม่อยากให้แต่งให้ดูกันไปก่อน
อีกอย่างเจก็อยู่ในระหว่างที่แบบสร้างเนื้อสร้างตัวนะเก็บเงิน
แต่พ่อเขาบอกสองปีแต่เมย์คงอยากจะแต่งในปีนี้
ไม่รู้สาเหตุจะเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า
อย่างไรก็ต้องรอคุยกับเจเขาอีกครั้งหนึ่งเขาบอก
ทางครอบครัวของพ่อเองเขาบอกเขาตกใจนะที่เมย์โพสต์ลงไอจีอย่างนั้น
ทางเมย์เองนางบอกนางเสียใจจริงแล้วก็ตอนนี้
อนาคตจะเป็นยังไงเมย์ก็ไม่รู้หรอกแต่ตอนนี้ เมย์นางตัดสินใจเลิกแล้ว

เมื่อคืนเขายังแท็กหากันอยู่นะคะ

คือทางฝ่ายหญิงเนี่ยขอโทษนะที่ผมไม่ได้นั่นนะผมฟังจากข่าวเข้ามานะ
ก็เขาบอกฝ่ายหญิงเนี่ยกับฝ่ายชายก็ยังรักกันอยู่

ก็ยังมีการพูดคุยยังสู้นะที่รักอะไรอย่างนี้

เนี่ยเมื่อคืนเขาแท็กกันอยู่เนี่ยเมพิชชี่เนี่ย

ก็นั่นอะ ถ้าคุณทะเลาะกันอยู่ดีมันก็
คือมันไม่ใช่เรื่องของว่าเขาทะเลาะกัน
คือเจกับเมย์เนี่ยเขาไม่ทะเลาะกันอยู่แล้ว

เอออาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างนี้ตามที่คุณเมย์เขาพูดมานะ

ก็อาจจะเป็นเรื่องของการแต่งงานหรืออะไรอย่างนี้

ก็น่าจะได้ข่าวดีออกมาว่าเออแต่งนะปีนี้จะต้องแต่งนะ
แต่ปรากฏว่าได้คำตอบกลับมาจากฝ่ายชายว่า
ยังไม่พร้อมอีกสามปีค่อยมีเลิกอย่างนี้

เอาปีชงมาอีกบอกปีไก่กับปีไก่อยู่ด้วยกันมันจิกกันตายอย่างนี้
อืมเชื่อว่าคนที่รู้ดีที่สุดก็คือน้องเมย์ของเรานี่แหละ
จริงบอกตรงนะผมก็อยากจะพูดเหมือนกันแต่แต่ผมกลัวห้อง

ออกความคิดเห็นเดี๋ยวก็ต่อไปทักใครก็ต้องห้ง

ไม่พูดอีกแล้ว พูดไปแล้วมันอึดอัด

ไม่เข็ดเหรอคุณน่ะไม่เข็ดเหรอ

คุณนะดิพจน์อานนท์นี่เขาชินแล้ว
ฉันชินแล้ว ฉันชินแล้ว

รุปแล้วก็คือเขาบอกว่าเลิก

สรุปว่าเมย์เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เขาเลิก

แต่ในมุมของทางฝั่งพ่อของคุณเจเนี่ย

ถูกต้องแต่ทีนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องราว

ก็น่าจะถึงเวลาที่ต้องแต่งงานสักที

ฝ่ายชายเองเขาอาจจะมองว่า

สองมุมนี้พอมันโคจรมาเจอกัน

ก็คงต้องหาจุดกึ่งกลางมาคุยดีกว่า

ปีไก่ปีไก่สองตัวอยู่กับจิกกันตลอด

คุณเมย์เขาออกมาให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์อย่างนี้
เขาบอกว่าทางพ่อแม่ฝั่งฝ่ายชายบอกว่า

เวลาคนเราจะมีพูดอะไรกันด้วยอารมณ์นะ

หมาอยู่ไก่หมาก็กินไก่ได้เหมือนกัน

สิ่งที่เมย์พูดก็ไม่ได้พูดผิดนะ

สักสองปีนะแล้วค่อยมาคุยกัน

คือไอ้เมย์ก็ถ้าสมมุติเอาจริงฝ่ายผู้หญิงหน้าแตกนะ
ไม่ไม่ฉันว่ารู้สึกว่าเขาอยู่ในช่วงของการแบบงอนน่ะ

ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าเรื่องนี้อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เดี๋ยวจะห้อง ใช่
ไม่ใช่ไม่ยุ่งกับคนอื่นเขาก็ยุ่งอยู่ดีนั่นแหละแม้เราไม่อ่านคนอื่นเขาก็ต้องอ่านอยู่ดีแหละ

โอเคอะไม่ห้องก็ไม่ห้องอะพจน์อานนท์เชิญ
ฉันกับเธอสองคนว่าบอกไม่ยุ่งไม่ยุ่งแต่พูดอยู่นั่นแหละฉันไม่ได้อ่านข่าวฉันเลยอืม
พิษรักในวัยเรียนนะครับสำหรับเด็กนักเรียนเธอรู้ไหมมห้าเอง
มห้าโรงเรียนชื่อดังที่จังหวัดภูเก็ต

เห็น พี่โดดูถูกใช่ไหมใช้อาวุธขนาดจุดสามสิบแปดมมนะครับ ปิดชีพตัวเองที่ศาลาภายในโรงเรียนเลย

รักรุ่นพี่ รักรุ่นพี่น้องเขายังเพิ่งจะอายุ
เหมือน เธอตอน นั้นเนาะที่จริงเธออายุเยอะแล้ว เธอยังเก็บตัวอยู่ในห้องไม่ออกมาเจอใครเป็น เดือนๆ ไม่เท่า ไหร่ ใช่ อายุ

สิบแปด เพราะว่าเสียชีวิตเพราะว่าไปเจอแบบว่ากำลังตกลงกันอยู่ที่โรงเรียน
อยู่น้องผู้ชายฟักปืนออกมายิง
แล้วไปเอาไปเอาปืนมาจากไหนอะ ของของ
ของที่บ้านปืนแบบว่าปิดชีพตัวเองภายใน ศาลา เฮ้ยเห รอ?
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมเมื่อวานนี้ วันนี้วันที่อะไ

เจ้าหน้าที่ตำรวจสภกลางอำเภอถลางนะครับ จังหวัดภูเก็ตได้รับแจ้งว่ามีนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ใช้อาวุธปืนยิงศีรษะตัวเองเสียชีวิตหนึ่งราย
เหตุเกิดที่ศาลาภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ที่เกิดเหตุภายในโรงเรียนที่ศาลาหน้าอาคารดังกล่าวพบศพนายเอนามสมมตินะ
อายุ สิบแปด ปี นักเรียนชั้นมัธยมปีที่ ห้า มีบาดแผลบริเว
นเข้าเข้าเหนือคิ้วขวาเหนือคิ้วขวาอยู่ตรงนี้นะ
ข้างซ้ายเหนือหูหูซ้ายมีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากและพบอาวุธปืนขนาด
จุดสามแปดจำนวนหนึ่งกระบอกตกอยู่ที่ด้านขวามือของของศพ
ภายในบรรจุกระสุนจำนวน ห้า นัด กระสุน สี่ นัดยังไม่ได้ยิง
และหนึ่งปลอกลูกกระสุนถูกยิงไปแล้ว ทางเจ้าหน้าที่จึงได้นำศพส่งโรงพยาบาลกาโรงพยาบาลถลาง
เพื่อให้แพทย์ชนสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งจากการสอบสวน
พ่อผู้เสียชีวิตเผยทั้งน้ำตาว่าลูกชายกำลังคบหาดูใจกับนักเรียนหญิงรุ่นพี่
เรียนอยู่ชั้นม หก โรงเรียนเดียวกันก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงได้บอกเลิก
แต่ลูกชายตนเองก็พยายามง้อคืนดีมาตลอดนะครับ จนวันเกิดเหตุทั้งคู่นัดมาคุยกันที่จุดเกิดเหตุ
และได้มีปากเสียงกันจนฝ่ายหญิงเดินทางกลับลูกชายจึงชักปืนที่ขโมยออกมาจากจากที่บ้านของตน
มายิง ตัวเองจนเสียชีวิตอย่างไรก็ตามนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการนำแฟนสาวและครอบครัวผู้ตายฆ่า ตัวเอง เลยเหรออืม
ไปสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นมันเป็น มันเป็นแบบเด็กอะนะไม่รู้จะคิดนะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องด้วยละกัน แต่ก็เข้าใจเด็กอะนะ น้องเขาอายุสิบแปดเองยังยังมีอะไรอีกต้องเยอะนะ
อันนี้มันแค่เริ่มต้นของความรักอะ เนี่ยนะฮะก็คือบางทีต้องอย่าใช้อารมณ์มันเนอะ
คือพอถึง เวลาเสร็จปุ๊บก็ไป ฆ่าตามข่าวเนี่ยอันนึงที่สะดุดใจมากคืออะไรไหมคุณพ่อผู้เสียชีวิต ใช่ ไม่เพราะว่า
เผยทั้งน้ำตา คือคือเขาร้องไห้ ว่า
สิบแปดปีที่พ่อกับแม่เลี้ยงมา
สุดท้ายแล้วผมบอกเลยผู้หญิงคนนั้นที่เลิกกันไปเขาไม่ได้ร้องไห้นะ ใช่แล้ว
เพราะคนถ้าคนเขาไม่รักนะต่อให้ฆ่าตัวตายต่อให้ยังไงเขาก็ไม่รัก

สนใจไม่เหมือนแบบอย่าไปตามเขาแบบมดดำเนี่ยชอบตามมากเลยนะ
ใครไม่รักก็ตามตามตามสักวันเนี่ยจะต้องฆ่าตัวตายมดดำ

ไม่รัก คุณแม่หลังก็ปล่อยนะ

ล่าสุดก็มีเด็กมสามอีกแล้วนะ
เด็กมสามก็แบบ ยิงตัวตายยิงตัวตาย

เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องดู ล่าสุดเพิ่งอ่าน
ก็จะมีคนน้องคนหนึ่งจะกระโดดจะโดดจากสะพานลอยลงมา

พฤติกรรมเรียนแบบมันมีจริงนะพฤติกรรมเรียนแบบนี้
ไปปลดทุกข์กลางไล่เจอสมบัติว่ะ

หม้อสมบัติอายุสองพันปี

เจอกำไรหยกเจอแบบลูกปัดหลากสี
เจอกงเจอกองเต็มไปหมดเลยกลับมา
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุตรดิษฐ์คุณพศ

จะให้ฉันพูดว่ารู้จักมันก็ต่อแหลมันก็ฉันไม่รู้จัก

มีสาวคนหนึ่งเนี่ยนางก็ไปขุดมัน
ขุดมันไปขุดมันมานางก็แบบอยากปลดทุกข์

นางก็เข้าไปบริเวณที่ดินของนายฟุ้ง

นางก็บอกว่าในระหว่างที่ปลดทุกข์นางก็เลยอธิษฐานว่า
หากมีของโบราณนะ
มีวัตถุอีกนางจะขุดว่ะ

เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นสมบัติของตำบลนาอินเนี่ย

หลังจากที่ปลดทุกข์เสร็จนะนางก็ให้คนมาขุด
ปรากฏว่าพบโบราณวัตถุอีก

ซึ่งจากคำบอกเล่าของคนเท่า
คนแก่คนเก่าคนแก่ในหมู่บ้านระบุว่า
มีกองมโหระทึกสิบสองแสก

ประมาณสัก สองพันห้าร้อย ปี

สำนักงานศิลปากรมายืนยันอีกทีนึง
เบื้องต้นนะฮะนายอำเภอพิชัยได้รับแจ้งว่า

นะฮะอำเภอเนี้ยเมื่อก่อนเขาเป็นแบบว่า

แล้วก็เป็นไปได้ว่าน่า

เพื่อประสานไปยังสำนักศิลปากรที่หก

สิ่งที่ขุดเจอเนี่ยคืออะไร

น่ากลัวนะไปฉี่มั่วเธอเขา

คนเวลาไปต่างจังหวัดแล้วเวลา ฉี่ เรายกมือ ไหว้ นะ อัน นั้นดาบใช่ไหมพวก พวก พวกสำริดนะดาบ

ของเขา ไม่ไม่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเป็นสมบัติของแผ่นดินอย่างนี้ต้องเป็นกรมกรมศิลป์ กรมศิลป์เขาต้อง
ต้องเก็บไปแล้วเนาะ ใช่ ต้องมาดูเนาะเอามา ใช่

เคาะขึ้นค่าจ้างทุกจังหวัดนะครับ ห้าถึงยี่สิบสอง บาท
กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลขยับ สิบห้า บาทนะครับ
คือบอร์ดเนี่ยนะฮะได้มีมติเคาะเพิ่มค่าจ้างทุกจังหวัดนะครับ ห้าถึงยี่สิบสอง บาทนะฮะ
ชนบุรีระยองปรับยี่สิบสองบาท
ค่าจ้างเนี่ยนะครับพุ่ง สามร้อยสามสิบ บาท
กรทมรวมถึงปริมณฑลนะฮะปรับสิบห้าบาท
ขยับเป็น สามร้อยยี่สิบห้า บาท
ส่วน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่าจ้างต่ำสุด สามร้อยแปด บาท

เมื่อเวลาประมาณสักสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีของเมื่อวานนี้
ที่กระทรวงแรงงานนายจรินจักรภาคนะฮะท่านเป็นประหลัดกระทรวงแรงงาน
ในฐานะประธานคณะกรรมการในคณะกรรมการค่าจ้าง
ได้มีการกล่าวนะครับถึงผลการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำนะครับ
หลังจากใช้เวลาในการหารือเกือบเจ็ดชั่วโมง
ตั้งแต่ประมาณสักสี่โมงเย็นนะฮะ
ซึ่งที่ประชุมเนี่ยมีมตินะครับปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศนะครับ
ตั้งแต่ ห้าถึงยี่สิบสอง บาทนะครับ
แบ่งเป็น เจ็ด อัตราตั้งแต่ สามร้อยแปด บาทถึง สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ
โดยอัตรา สามร้อยแปด บาทเนี่ยมี สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
นะครับนราธิวาสปัตตานีแล้วก็ยาลานะครับ
ส่วนอัตรา สามร้อยยี่สิบห้า บาทมี เจ็ด จังหวัด
คือกรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปฐุมธานี
สมุทรปราการนะฮะสมุทรสาครฉะเชิงเทรา
และอัตรา สามร้อยสามสิบ บาทนะครับมี สาม จังหวัด
นั่นคือภูเก็ตชนบุรีแล้วก็ระยองนะครับ
โดยค่าเฉลี่ยการปรับค่าจ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น
อยู่ที่ สามร้อยสิบห้า บาท
ทั้งนี้นะครับในวันที่ สิบแปด มกรานะครับจะสรุปเสนอ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะฮะเพื่อลงนาม
และคาดว่าจะเข้าคอรมออาทิตย์หน้า
โดยที่ประชุมขอให้ค่าจ้างอัตราใหม่มีผลบังคับ
ใช้ในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้เลย
ก็เรียกว่าไม่ใช่ค่าแรงขั้นต่ำปกติที่เราจำกันได้สามร้อยบาท

ตอนนี้รัฐบาลนี้ก็กลายเป็นขึ้นมาเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ

เรื่องที่พี่พศชินแล้วก็คุ้นเคย
ไม่ใช่มดดำเคยฉีดฟิลเลอร์ไหมฉันไม่เคยฉีด

เป็นประเด็นฮอตในโลก ออนไลน์นะ ครับไม่กล้าฉีด
จากกรณีเจ้าของฟาร์มสุนัขในชุมพร
จังหวัดจังหวัดชุมพรนะโพสต์คลิปแฉ
พฤติกรรมลูกค้าซื้อลูก ซื้อสุนัขพันธุ์ปอมปอมเมอเรเนียน
ไปเมื่อเมษายน หกสิบ อีก หก เดือนต่อมา
เจ้าของฟาร์มได้รับสุนัขตัวดังกล่าว

โดยนายแพทย์อ้างว่าสุนัขไม่ตรงตามลักษณะที่ตกลงกันไว้

พบว่าสุนัขตัวดังกล่าวถูกทารุณกรรมอย่างหนัก
ฉีดสารฟิลเลอร์ฟิลเลอร์
นะครับทั่วทั้งใบหน้าจนเบี้ยวผิดรูป

ไม่ ไม่ใช่เดี๋ยว ก่อน ฉีดฟิลเลอร์ ปากเท่ากันไม่เท่ากัน ตาเป็นฝ้า

ฉีดกับคนคนยังจะตาบอดเลย ใช่และ
นี่นี่เนี่ยและย้อมสีขนจนเกือบตาบอด

โดยนายแพทย์เกษตรสุเตชะนะครับ

แพทย์ ไม่ใช่ สัตสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

การฉีดฟิลเลอร์ให้สัตว์เลี้ยงว่ามีจริงนะครับ
ในต่างประเทศ แต่มีลักษณะใช้เพียงเล็กน้อย

แต่ถ้ากรรมการตัดสินประกวด
จับได้ว่าฉีด ฟิลเลอร์มาฉีด
ก็จะถูกปรับแพ้ทันที หรือสุนัขที่ฉีดไปแล้ว

ก็จะถูกเจ้าของฟ้องร้องทางแพ่ง
และอาญานะครับสำหรับในไทย
ไม่นิยมทำกันเพราะไม่มีความจำเป็น

วิชาชีพนะครับโดยเฉพาะพระราชบัญญัติ

และการจัดสวัสดิการ สวัสดิภาพ

และสามารถดำเนินคดีตามกฎหมายทารุณกรรม

การทำศัลยกรรมตกแต่งสุนัขและแมว

ให้สัตว์พ้นจากความพิการ

ในประเทศไทยมีทำกันมานานแล้ว
เช่นการตัดติ่งนิ้วเกิน

จนสัตว์ลืมตาไม่ขึ้นนะครับ

ม้วนเข้าจนขนตา

ตรงตามสายพันธุ์สุนัขเออนะครับ

แสดงเขาจะดีมากเลยเธอ เห็นไหมล่ะ

เมื่อกี้วิเคราะห์แล้วใช่ไหมวิเคราะห์แล้วนะ ถูกต้องไหม

ใส่ร้ายคนอื่นต่อหน้าต่อหน้าต่อหน้าจอโทรทัศน์

เขาจะไปฉีดกับหมาอันนี้หรือเปล่า

พอพักหลังๆจะเดชตาเธอฟ้างฟางอะ

ฟิลเลอร์ถ้าสมมุติคุณหาหมอไม่ดีฉีดให้กับมนุษ

ไม่ใช่ยี่ห้ออะไรล่ะ

อยู่ที่หมอในการฉีดว่าหมอเก่งไหม
พี่หนุ่มหมอหมอที่ทำศัยกรรม

มันจะพัง ใช่ มันจะไหลหมดเลย ใครบอกไม่ไหลอย่าไปเชื่อ ตอแหลมันจะไหลลงมาไหลลงไปตามอย่างนี้ ไอ้พวก จมูก เนี่ย จมูกใช่ไหม ถ้าแบบตามร่องตา ขาว
มันไหลเข้าตาด้วย อันนี้ไหลยังไม่ยัง ยัง
ไม่อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ทำอะไร อันนี้นางดึง
มึงเองเธอดึงไม่ได้ทำอะไรเลย ดึงแต่หมายถึง
เอาจริงฟิลเลอร์มันทำให้เกิดผังผืดใช่ไหม
ผังผืดง่ายสุดคือฟิลเลอร์ ใช่ อย่าไปเชื่ออย่าไปฉีด ราคาก็เท่ากันกับเสริมจมูกอะไร
วันนี้มีงานใหญ่ที่ซอยรางน้ำนะฮะวันนี้เรียกได้ว่าคนจากทั่วฟ้าเมืองไทยทุกวงการเลย
โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมศักยภาพของคนไทยในทุกมิติอย่างยั่งยืน
ด้านดนตรีนะครับจึงได้ร่วมกับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะครับ
มหาวิทยาลัยมหิดลจัดการประกวดดนตรีนะฮะระดับนานาชาติเลยทีเดียวนะครับ

จึงขอเชิญชวนเหล่านักดนตรีนะฮะที่สนใจเข้าร่วมการประกวดวงดุริยางเครื่องเป่านานาชาติ
แห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ พร้อมชิงถ้วยรางวัลแล้วก็เงินรางวัลรวมมูลค่า
สี่ล้านสามแสนสามหมื่นบาทนะครับสำหรับรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขัน
คือรายละเอียดของการรับสมัครเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสี่ประเภทได้แก่ประเภทที่หนึ่งนะครับ
เปิดให้ทุกสถาบันการศึกษาถึงระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าเนี่ยสมัครกันได้เลย
จำนวนสมาชิก สี่ถึงสิบห้า คนรับสมัครทุกเพศทุกวัย
จำนวนสมาชิกเนี่ย สี่ถึงสิบห้า คน เปิดให้ทุกสถาบันการศึกษาถึงระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าเนี่ย
ได้มีโอกาสสมัครกันทั้งสี่ประเภทเลยนะ
ถูกต้องนะครับการประกวดวงดุรยางเครื่องเป่านานาชาติแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
จะหมดเขตรับสมัครนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ
ซึ่งแต่ละคลาสเนี่ยนะฮะจะมีรายละเอียดการรับสมัครไม่เหมือนกันนะครับ
สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่
เอาล่ะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวจะมีการตัดภาพถ่ายทอดสดกัน

ฟ่านปิงปิงนะ ฟ่านปิงปิง

เดี๋ยวเราตัดภาพสดว่าบรรยากาศความยิ่งใหญ่ที่ซอยรางน้ำวันนี้คิงพา
นิเวียสุกลวัฒน์นะครับ หันมารับบทเกย์เป็นครั้งแรกนะครับ โดยร่วมงานกับโอวะโออนุชิตนะครับ ไม่ใช่โอวรุตนะ ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด มกราคม
เวียร์ก็ได้ออกมาเปิดใจให้ฟังถึงประสบการณ์ในการเล
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับสำหรับ Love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
ให้คนมองว่าเขาเท่าเทียมกันคือเพศผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยทุกเพศทุกวัยมีความสวยงามไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้ชายแล้วจะดีกว่าเกย์
ตอนหลังได้เรื่องเขาจะบวชใช่ป่ะ อื ม แก้หมดเลย มันจะ มีคนที่แบบ ดูแบบพวกรอบพรีวิวก่อนเขาบอกว่า แ ก้ ไม่รู้ว่าเห็นไหมก็แต่ก็ แก้ เห็นเลยเหรอ ลดเนาะ ไม่save โอ้รุ่น เวียไม่ save แล้ว เขาต้องsave เขาต้อง save คนในกอง ไม่ save คนในการ คนในกอง ถ่ายบอก คนในกองถ่ายบอกเดินไปเดินมาเลยท งทงเทงเทงเลย อันนี้เขา พูดมานะ ว้ายเวียเนาะในบนบุญตากองถ่ายเนาะเธอเนาะลดลด เออ อะไรก็ต้อง save สิเออดีฉันอยาก ฮะ เอามาเรื่องนี้เรื่องนี้ เดี๋ยวเวลา หมดนะฮะไปที่งานมั่นของคุณจู
เป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณ
ใหญ่ของเรานี่แหละนะฮะรวมถึงคุณน้อยหน่าสิริภกากรณสูตรนะครับ
ที่ในวันนี้นะทั้งสองคนได้มีการถือเลิกดีนะฮะจัดพิธีมั่นในวันนี้นะครับ
ที่โรงแรมดุสิทธานีนี่นะครับโดยที่ในงานนี้เนี่ย
มีความคูลมากนะฮะระหว่างที่มีการเชิญขันหมากนะครับ
ลองไปชมภาพบรรยากาศกันนะฮะ มาครับ เอ๊ะไม่มานะฮะ
ก็มีเวย์ไทเทน่งไทเทเนียมมีแบบว่าพวกศิลปินแบบพวกไทเทเนียมเนี่ยเขาไปแบบว่าไปนั่นกันเลย
นะฮะก็มีทั้งคุณเวงที่คุณพระดำบอกคุณป๊อกปากี้ก็ไป
นะฮะคุณบุ้งสุธีกับอัศธีก็ไป

คุณป๊อกคนหนึ่งมากกี้คนหนึ่งนะครับก็บอกสนุกมากเลย

ก็ว่ากันไปวันนี้ก็รองานเขาบอกเป็นงานแต่งงานที่สนุกที่สุด

เนาะ ก็เห็นแล้วฉันเห็นแล้วฉันเห็นเมื่อเช้านี้ คุณดูเดี๋ยวคุณแรปด้วยนะ

ปุ๊บเนี่ยอ้ำพัชราภาซะหน่อย

นางก็ชวนเพื่อนสาวของนางเนี่ยไปทำบุญปล่อยปลากัน
นางก็จะไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางแบบชิวของนางนะ
นางก็ไปชุดสบายคนก็ไปดูโอ้โหนี่ขนาดชุดสบายของนางนะ
กระเป๋าไม่เห็นแต่รู้สึกว่าเสื้อของนางเนี่ยจะเป็นแบรนด์ของคาริสต้าของเมืองไทย
เขาบอกว่าทั้งชุดที่นางใส่ไปปล่อยปลาเนี่ยรวมแล้วเป็นแสนเลยนะคุณพศ
เพราะรองเท้าก็หลายหมื่นแล้วเนาะ รองเท้าก็ห้าหกหมื่นแล้วล่ะ ใช่

อยู่ในกลุ่มเพื่อนเพื่อนภรรยาเธอด้วยป่

งานนี้ยิ่งใหญ่ถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ระดับประเทศเลยแหละ

กลับมากันฮะ
เอาละครับมาที่ข่าวต่อไปอย่างที่เมื่อกี้คุณพระดำพูดเอาไว้นะครับ
ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการรีโนเวทครั้งยิ่งใหญ่ที่ทุกคนต้องจับตามองนะครับ
บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะฮะของคนช้อปปิ้ง
ชอบเสาะหาร้านอาหารอร่อยๆ หรือชอบที่จะ hang out กันก็สามารถไปได้เลยนะครับ
เพราะคุณจะได้พบกับอาณาจักรสินค้าปลอดภาษีที่ใหญ่ที่สุด
และทันสมัยที่สุดในประเทศไทยนะครับ
และขณะที่เราถ่ายรายการกันอยู่นี้นะฮะ
ขอบอกเลยนะครับว่าอลังการงานสร้างอัดแน่นไปด้วยโชว์สุดพิเศษตระการตานะครับ
คุณจะหาดูที่ไหนเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับต้องที่นี่ที่เดียว
รวมถึงเป็นงานที่รวมดาราคนดังทั่วฟ้าเมืองไทยกันเอาไว้ด้วยนะครับ

ที่สำคัญนะครับมีซุปเปอร์สตาร์หญิงชื่อดังจากแดนมังกร

ถ้าอย่างนั้นเราส่งสายนะฮะไปรายงานสดเข้าเกาะติด

เรียกได้ว่าวินาทีต่อวินาทีไหมท่านผู้ชม
เรียบร้อยแล้วฮะเพราะฉะนั้น
เขามีไฮไลท์เป็นแม่เหล็ก
ดึงดูดความสนใจเด็ดกันทุกขั้นตอนเลย
เรามาดูกันดีกว่าว่าครั้งนี้เขามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้าง
เราขอไปดูตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ
แบรนด์เนมระดับโลกปลอดภาษี
แบรนด์เดิมแล้วก็แบรนด์ใหม่
อีกหลากหลายแบรนด์เข้ามาเสริมทัพปักทงขายเบอร์

อีกเพียบเลยนะฮะที่สำคัญอยากหาแว่นเนี่ย
เขาบอกว่ามีโซนแว่นตาจากหลากหลายแบรนด์เนี่ย
มาให้เลือกกันอย่างฟรีสไตล์เลยนะฮะ

ชั้นนี้จะพิสูจน์ให้เราได้เห็นนะครับว่าการช้อปปิ้ง

ผู้ชายก็สามารถเพลิดเพลินได้นะฮะ
นี่กับโซนาฬิกานะครับแล้วก็จะมีสินค้ากีฬานะฮะ
อย่างนี้นะครับแล้วก็ยังจะมีโซนน้ำหอมนี่เครื่องสำอาง
รวมถึงสุดยอดผลิตภัณฑ์ด้านเทคโนโลยีนะครับ
ครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะฮะสปาของไทยอีกมากมายนะครับ
ว่าเดินช้อปปิ้งกันได้แบบไม่มีเบื่อกันเลยทีเดียวนะฮะ
หากคุณขึ้นชั้นสามนะฮะ

ก็จะพบขุมทรัพย์แห่งร้านอาหารนะครับ

รวมแหล่งอาหารแถว หน้าของ เมืองไทยแล้วก็นานาชาติ โอ้ปักไทยไปด้วย
ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยประตูผี

มีข้าวขาหมูจุรานี่นะฮะผมไปกินมาแล้ว

ก็เรียกว่าสุดยอดเลยนะครับ
ให้สัมผัสความอร่อยอาหารไทยแบบดั้งเดิม
มีเยอะแยะมากมายให้เลือกสรรเลยที่นี่
ของป้องนวัดรู้สึกจะไปเปิดกู้แม่น้ำอยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกัน
ไม่พอเท่านั้นยังมีร้านดังคาเฟ่สุดชิค

เพิ่มเติมคือไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลแล้วล่ะ
รวมไปถึงโซนของไทยศูนย์กลางของงานฝีมือไทย
ทั่วทุกภาคของฝากดีไซน์จากฝีมือคนไทยของเรานั่นเองนะฮะ
แล้วก็คุณภาพเนี่ยต้องยอมรับว่าสู้ระดับโลกได้เลยล่ะ

หรือว่าเราพูดมาทั้งหมดนี้นะเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะฮะ
ถ้าอยากจะรู้ยิ่งใหญ่หรือว่าอลังการสมคำร่ำลือขนาดไหน
ต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวของคุณเองนะครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะ ฮะสายข่าว ส่งสัญญาณมาแล้วนะครับว่า เนี่ย ดารา

ไปพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีเนี่ยนะฮะ
เมื่อกี้เห็นใหม่ไอ้นั่นอย่าชื่ออะไรนะ แป้ง แป้ง แป้ง แป้ง นะฮะ
แป้งไหนนะฮะ ไปเอาแป้งออนจิราไปแล้วนะ แป้งออนจิลา
อันนี้คือบรรยากาศสดเราจะเห็นว่า
บุคคลสำคัญจากทั่วทุกสารทิศทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมารวมกันอยู่ที่ซอย

อันนี้คุณพจน์อานนท์ไง คุณหนุ่มด้วย
เรียกได้ว่าเป็นงานรวม เขาไม่ได้เชิญ มดดำไม่ไปเหรอ
เขาเชิญแต่ไม่ไปไงติดงานเนี่ยเราอ่านอยู่นี่เออ
จริงเดี๋ยวว่าจะแวะไปได้การ์ดแล้วเขาเชิญการ์ดมาให้แล้ว
ขึ้นไปชั้นสามนะ ไม่แล้วทำไมรู้ แม่น้ำจาก

เยอะจริงแล้วคือเป็นอาหารที่แบบเราชื่นชอบกันแล้วก็มักจะไปกินกัน
แต่นี่เขาเอามารวมเลยคือคุณสามารถไปกินที่เดียวกันได้เลย

กันที่ไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยนะฮะ ครับผม
วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณพี่พศด้วย